คุณผู้ชมคะพาไปที่สิงห์บุรีหน่อยค่ะ
แหมขายมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้ว

ฟังไม่เบื่อดูไม่เบื่อเพราะแบบนี้ค่ะ
เมื่อก่อนเคยซื้อเกลือ

ยัง ผมผ่าน
ไปมาเมื่อก่อนก็เคย
เรียกซื้อเกลือ คงลืมผม
กระมัง ลืมหรือยังหรือยังของเค็ม เกลือแม่เอ๋ย นี่ไง ลีลา
แบบนี้ต่อให้ผัดกับข้าว

ตูมาลุงลุงแพร่เอาเกลือ
หน่อย หันไปหันไปเกลือ

เกลือหน่อย ฟังตั้งนานฟังตอนแรก
จะอ้อนแฟนหรืออ้อนให้ซื้อเกลือวะ นี่แหละ
ค่ะลีลาของคุณลุงนะคะ บอกแล้วว่าครับ
ขายเกลือมาสี่สิบกว่าปีเกลือ
ของคุณลุงดีมีคุณภาพนี่คือลุงแพร่

อายุจะเจ็ดสิบแล้วนะนี่ขาย
เกลืออยู่ที่สิงห์บุรีอยู่อำเภออินบุรีอะแล้ว

มาเป็นกระสอบแบบนี้อ้าวคุณป้า
คุณยายมาอุดหนุนเรียบร้อยแล้ว

สายสะแจงสรรบุรี

ลือมาจากไหนเนี่ยที่บอกว่าเค็มทุกเม็ดเนี่ย
แล้วลุงก็จะออกเร่ขายมีทั้งเกลือเม็ดเกลือป่นดอกเกลือ

คุณเบิร์ตคุณเบิร์ตจะเอาสักกี่เม็ด ขายให้ ผมนะ
เอาเกลือเม็ดเอาเกลือเม็ดเนี่ย
ไว้ใส่ ไว้ไว้พวกตำเครื่องแกงอะไรหน่อย

นี่ราคามีตั้งแต่ สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทนะคุณผู้ชมอุดหนุนได้
แล้วคือไม่ใช่แค่ที่สิงห์บุรีอย่างเดียวนะ
ลุงแกจะไปตามแบบชัยนาฏอ่างทองสุพรรณบุรีใช่ค่ะแล้วช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย
ขายไปแป๊บนึงแต่พอทุกอย่างมันดีขึ้นก็กลับมาขายอีก
จริงยึดอาชีพขายเกลือแบบนี้มาจนส่งลูกเรียนจบนะ
มีงานทำแล้วนะไม่เลิกขายเกลือหรอก
ยังขับขายไปเรื่อยตราบใดที่ยังมีแรง

แพรเข้ากรุงเทพมาหน่อยพี่เบิร์ตรอซื้ออยู่
รอซื้ออยู่นะเกลือเม็ดกับดอกเกลือนะ